คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่ง
สามีเนี่ยเขาไปก่อเหตุคือเอาน้ำมันราดตัวเองแล้วก็จุดไฟเผา
ซึ่งตอนนี้คือยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด
ว่าที่ทำแบบนี้เป็นเพราะว่าทะเลาะกับภรรยา
หรือว่าเครียดที่พอไปตรวจสุขภาพแล้วมีโรคหลายโรค
แต่ว่าตอนนี้สามีที่จุดไฟเผา
ก่อนหน้าเรานำเสนอข่าวไปว่าอาการสาหัสตอนนี้เสียชีวิตแล้วนะคะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยค่ะ
ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุเลยที่กาลสิน
พอไปถึงตรงนี้เป็นห้องเช่าสองชั้น
แล้วจุดที่นายเทิดชัยปัญญามี
คือ พอไปตรวจสอบปั๊บเนี่ยเห็นซากรองเท้าที่มันไหม้อะค่ะ
ทิ้งอยู่บนถนนแล้วก็ซอกกำแพง
เจอไฟแชคด้วยนะคะตอนที่ทีมข่าวเราเดินทางไปถึง
แล้วก็ไปตรวจสอบในรถแวนคันที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าข้างในร่องรอยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย

เบาะคนขับผนังรถประตูฝั่งคนขับนี่โดนไหม้หนักเลยนะคะ
เราก็ได้ไปพูดคุยกับทางด้านพี่สาวของภรรยาผู้ตาย
ชื่อว่านางหนูพิ้ง ก็เล่าให้ฟังค่ะ

นางหนูพิ้งก็อยู่ที่บ้านอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับหอพักค่ะ
แต่ไม่รู้นะว่าน้องเขยจุดไฟเผาตัวเอง

คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือแล้ว
แล้วนางหนูพิ้งก็บอกว่าน้องสาวของเธอเนี่ย
ที่เป็นภรรยาของผู้ตายเนี่ยนะก็ได้เล่าให้ฟัง
เราก็เลยจำลองเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เข้าใจง่ายนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนบ่ายของวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมา
สามีภรรยาคู่นี้สามีคือนายเทิดชัย

ก็ขับรถออกไปไปซื้ออุปกรณ์ออกกำลังค่ะ

แล้วตอนที่ขับรถไปก็มีปากเสียงกัน
แล้วพอทั้งคู่กลับมาถึงที่หอพัก
ฝ่ายผู้หญิงฝ่ายภรรยาไปอยู่อีกหอพักแห่งหนึ่ง
มันอยู่ห่างกันจากตรงนี้ประมาณร้อยเมตรอะค่ะ
หลังจากนั้นฝ่ายสามีก็ขี่จักรยานออกไปซื้อน้ำมัน
อันนี้จริงเขาเป็นปกติเนี่ยนะคะ
เพราะปกติทางฝ่ายสามีก็จะขี่จักรยาน
ซื้อน้ำมันมาเติมในรถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
พอซื้อเสร็จปั๊บกลับมาหาภรรยาค่ะ
แล้วมีปากเสียงกันอีกครั้งหนึ่ง
ระหว่างนั้นเนี่ยสามีก็พูดประชดนะ
บอกกับเมียเลยบอกว่าจะฆ่าตัวตาย
แล้วก็ขี่จักรยานมาที่รถยนต์
ทีนี้ฝ่ายภรรยาเนี่ยก็ตามมาด้วยค่ะคุณผู้ชม
พอตามมาก็มีการยื้อแย่งกุญแจรถยนต์กัน
ทีนี้ฝ่ายสามีพอได้กุญแจรถยนต์แล้วนะ
ขึ้นไปบนรถค่ะ แล้วก็สตาร์ทเครื่อง
แต่คุณผู้ชมพอเขาขึ้นไปแล้ว

ราดน้ำมันใส่ตัวเองแบบนี้แล้วก็จุดไฟเผา
หลังจากจุดไฟเผาแล้วเนี่ยนะคะฝ่ายสามีเปิดประตูออกมา

ภรรยาเห็นค่ะพยายามจะรีบไปช่วยสามี
เอาผ้าชุบน้ำมาดับไฟจะไปห่อตัว
แต่ก็ตอนนั้นยังดับไม่ได้
ก็เลยขอความช่วยเหลือจนท้ายที่สุดแล้วกู้ภัยมาดับให้

ก็คิดว่าสามีก็ขี่จักรยาน
จะไปเติมน้ำมันเอาแกลลอนไปบรรจุน้ำมัน
เพื่อที่จะมาเติมรถมอเตอร์ไซค์ตามปกติ
แต่ทีนี้ค่ะฝั่งพี่สาวของภรรยาผู้ตายเนี่ยนางหนูพิ้งเนี่ยบอกว่า
ยังไม่รู้เลยสาเหตุของการก่อเหตุครั้งนี้คืออะไร
แต่ไม่น่าจะใช่นะที่ทั้งคู่ทะเลาะกัน
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ทะเลาะกันบ่อย
ทะเลาะกันนิดหน่อยจนมันกลายเป็นเรื่องปกติ
แต่อย่างหนึ่งที่พี่สาวภรรยาตั้งข้อสังเกต
ก็คือฝ่ายนายเทิดชัยไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล

ปรากฏว่ามีโรคประจำตัวหลายโรค
ก็เลยไม่รู้ว่านี่หรือเปล่าจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่า
ที่ทำให้น้องเขยเครียดแล้วก่อเหตุจุดไฟเผาตัวเองนะคะ
ส่วนทางด้านพนักงานสอบสวนสพเมืองกาลสินบอกว่าตอนนี้
อยู่ระหว่างสอบปากคำฝากฝั่งของภรรยาคือนางวรัญญา
จะต้องรอให้เสร็จงานศพของนายเทิดชัยก่อน
เพราะว่าตอนนี้ค่ะฝั่งผู้หญิงเองก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
แล้วก็อาจจะทำให้สับสนกับการให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากเคลียร์งานศพเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจก็จะมีการเรียกมาสอบปากคำต่อไปนะคะ